ส่วนช่วงนี้มาติดตามข่าวกันหน่อย
โอ้โหเมื่อสักครู่นี่ผมได้ดูภาพโปรโมทไป
ที่จังหวัดสุรินในอำเภอกาบเชิงไก่แถวนั้นเนี่ยนะ
สักครู่เนี่ยเรียกได้ว่าเลียนเสียงไก่เสมือนเลย เช้าๆนี่ขันแทนเลยทีเดียว ใช่ เอาไปดูกันหน่อยครับ เออ ไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกใช่ไหม ขันแทนเลย ค่ะ ตอนนี้เป็นการแสดงความสามารถ การเลียนแบบเสียงไก่นะครับ
อ้าวไก่ชน

อันนี้ฝึกเองเลยครับหรือเปล่า อ๋อทำมานานหรือยัง ฝึกเองครับ

ทุบอกก่อนใช่ไหม ทุบอกก่อนทุบอกก่อน
ถ้าจะเป็นไก่ชนต้องมันต้องมันต้องคึก
เราทำไงนะอย่างนี้แล้วกันคุณ เออประมาณนั้น

พองเลยพอแล้ว เจ็บคอถ้าไม่ห้ามนี่ขอยาอมเลย เอาล่ะ
นี่คือความสามารถของน้องเขานะครับสุดยอดจริงสามารถเรียนเสียงไก่ได้
ไก่คงไก่ขันไม่ว่าจะพันไหนจัดให้ได้หมดนะครับ
เด็กชายคนนี้ครับนายธีปกรณ์ชอบเพราะหรือว่าน้องโอม
ตำรวจตระเวนชายแดนท่านผู้หญิงสุประพาดา
เกษมสรร ตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์

ซึ่งเปิดร้านโชว์หวยตรงข้ามทางเข้าตลาดการค้าชายแดนช่องจอม
โอมเนี่ยมีความสามารถร้องเรียนแบบเสียงไก่ขันได้อย่างหลากหลาย
โดยฝึกเองมาตั้งแต่ยังเด็กนะครับ

เรียนแบบเสียงไก่ขันได้เหมือนจริงแบบสุด

เออไปฟังหน่อยสิคะ

แต่หนูไปป่าหนูหนูทำเสียงไก่ไก่มาเลย

อ๋อ คิดว่าเพื่อนแหละ

สร้างสีสันและความประทับใจให้กับลูกค้าที่มาซื้อสินค้า
ที่พากันทึ่งในความสามารถของหนุ่มน้อยคนนี้

ก็นี่ไงมาร้องเรียกเสียงไก่
ไม่ต้องใช้กระดิ่งแบบติ้งตอง
คือลูกค้าเดินเข้าไปเนี่ยนะน้องโอก็จะ
เออประมาณนั้นเหมือนเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ

ลูกค้าเยอะหน่อยก็จะเก็บเจ็บคอหน่อย
เขาบอกว่าทึ่งในความสามารถของน้องโอมคนนี้นะครับ
หากใครเห็นน้องโอมโชว์เสียงร้องเรียนแบบเสียงไก่ขัน
ก็สามารถแวะไปทักทายแล้วก็อุดหนุนสินค้าที่ร้านโชว์หวยของคุณยายของเขาได้นะครับ
เวลาจะทักทายกับน้องโอมนี่ต้องทักทายยังไงคุณ
ถ้างั้นตบอกคุยกันเหรอ?
แล้วเวลาน้องโอมหิวข้าวล่ะ จะบอกคุณแม่ว่าไง?

น้องเขาพูดภาษาปกติได้อันนี้เป็นความสามารถพิเศษชอบเรียนแบบ
บอกน้องเลยว่าน้องเนี่ยยังพูดภาษาปกติไม่ค่อยชัดเลยนะ

หกขวบปกติแล้วยังพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลย
แต่ขัน นี่ อย่าง ชัดเจนเลยนะ โอ้โฮสุดยอดความสามารถจริงๆ เสียง ไก่เนี่ยชัดมากอืม ค่ะ